ไปต่อกันที่เรื่องของที่ดินของคุณเอ๋กันหน่อยแล้วกันนะฮะ

ทางด้านของทีมเจ้าหน้าที่สำนักป่าไม้
แล้วก็สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร
เป็นสำนักงานป่าไม้และสำนักงานปฏิรูปที่ดิน

ประชุมกันกับเจ้าหน้าที่แล้วก็เตรียมเข้าไปเอาข้อมูลเข้าไปเดินทางไปในพื้นที่เขาสนฟาร์มของปรินาไกรคุปคุณเอ๋นี่แหละนะฮะจากพรรคพลังประชารัฐก็จะยังไม่มีการแจ้งความเอาผิดกับเอ๋เนื่องจากว่าต้องรอความชัดเจน
จากการรังวัดที่ดินใหม่ซะก่อนนะเช่นเดียวกันกับปปชจะเริ่มลงพื้นที่
เพื่อไปหาข้อมูลจากป่าไม้แล้วก็สปกที่จังหวัด

ว่าที่ดินนั้นมันตรงตามที่แจ้งไว้กับปปช.
เอาไว้หรือไม่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับหกไร่
ซึ่งจะได้มีการนัดหมายกัน ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
ส่วนบรรยากาศที่หน้าฟาร์มไก่ของคุณปรินาคุณเอ๋
เมื่อวานทั้งวันพบว่ามีชาวบ้านนำรถพลิกอัพเข้าไป
รถบรรทุกเข้าไปไปจอดเรียงคิวเพื่อไปขอซื้อขี้ไก่
หลังจากทางฟาร์มประกาศลดราคาเหลือถุงละสิบบาท
แห่กันไปเออนะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของสมประกอบจังหวัดราชบุรีเนี่ย
ไปติดที่บริเวณด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าของฟาร์มด้านหลังของฟาร์ม
ซึ่งก็เป็นอีกทางหนึ่งนะฮะรวมทั้งมีป้ายประกาศ
ตรงนี้เป็นสถานที่ราชการแล้วด้วยนะที่ดินก็ว่ากันต่อ

ไปนะครับ เดี๋ยวรอดูนะคะคุณรู้ยังว่าคุณเอ๋เขามีฉายาใหม่แล้ว คือเอ๋พันเจ็ด ยังไง พันเจ็ดร้อยไร่ คุณเอ๋ครับ พันเจ็ดร้อยไร่